คือการที่เราช่วยโยงธุรกิจไทย
ให้ไปเจอกับผู้บริโภคของประเทศจีนได้

แทนที่ว่าระบบเทคโนโลยีของเรา

เพราะเราสามารถจะเข้าไปดูแลตรงนั้นให้เขาได้ครับ
เราก่อตั้งมาประมาณ สาม ปี
ข้อมูลของผู้บริโภคทุกอย่างอยู่ในประเทศไทยหมดนะ
จะทำยังไงให้เมืองของเราเป็นเมืองที่ smart

ทำให้ระบบการขนส่งของเราเนี่ยมันมีคุณภาพมากขึ้น
สุดท้ายแล้วเราเป็นบริษัทเทคโนโลยีจากจีน
คือการที่เราช่วยธุรกิจไทย
อย่างแรกเลยคือตลาดจีนเป็นตลาดที่ใหญ่
แล้วปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ประเทศจีนเปิดแล้วเนี่ย
คนจีนให้ความสนใจกับประเทศไทยเยอะมากๆนะครับ
ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลย
ของประเทศที่คนจีนต้องการที่จะมาท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำธุรกิจเองเนี
คำถามคือว่าแล้วจะทำยังไงให้ธุรกิจของไทยเนี่ย
สามารถที่จะไปทำการตลาดในประเทศจีนได้
ให้ไปเจอกับผู้บริโภคของประเทศจีนได้
ในจีนเนี่ยต้องบอกว่าการที่เราจะเข้าไปทำธุรกิจเนี่ย

เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปทำธุรกิจในจีนเนี่ย
ต้องผ่านบริษัท นับได้มีไม่เยอะมากนะครับในประเทศ
ที่สามารถที่จะช่วยนำพาธุรกิจไทยเนี่ย

สามารถที่จะเข้าไปทำการขาย
อย่างแรกเลยก็เป็นการลงทะเบียนบริษัทเข้าไปปุ๊บ
จะไปลงทะเบียนบริษัทได้อย่างไร

ก็คือทุกคนในประเทศจีนพูดง่ายๆ
หลังจากนั้นระบบของเราสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการวิเคราะห์
ให้ดูว่าการทำการตลาดของคุณเนี่ยมันเห็นผลไหม

ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการในประเทศไทยเนี่ย

ส่วนใหญ่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาของคนในโลกออนไลน์ในประเทศจีนเนี่ย
สุดท้ายเลยเรามีทีมผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนไทย
ที่อยู่ในเมืองไทยเข้าใจตลาดไทย
สามารถที่จะเข้ามาคุยกับคุณได้
ให้คำปรึกษาได้ว่าคุณต้องการเข้าไปในตลาดจีนในรูปแบบใด
เราให้บริการกับธุรกิจทุกๆขนาดเลยนะครับ
เราไม่ได้มองแค่ธุรกิจใหญ่อย่างเดียว

ที่จะสามารถที่จะทำให้ท่านเนี่ยเข้าไปสู่ตลาดจีนได้
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีของเราที่ครอบคลุมไปทั่วโลกเลย
และสุดท้ายเลยในเรื่องของทีมของเรา
ที่สามารถที่จะมาเข้าใจในเรื่องของการทำงานของบริษัทของคุณได้